คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ก็ต้องเตือนภัยให้ระวังกันนะฮะ
เพราะว่าเจ้าของร้านข้าวขาหมู
เตาคุณตั้งเตาติดไฟ
แต่ใช้แอลกอฮอลเหลวราดราดลงไปให้เป็นเชื้อไฟ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพได้รับแจ้งนะมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากถูก
ไฟคลอกสองรายที่ร้านขายข้าวขาหมูบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
ภายในซอยวัดใหญ่ทางเข้าหมู่บ้านวรารมตำบลในคลองบางปรากฏ
จังหวัดสมุทรปราการเข้าไปช่วยเหลือคุณ
คุณป้าปรานีโสภาจรเจ้าของร้าน
บาดเจ็บฝ่ามือทั้งสองข้างถูกไฟคลอกผิวหนังผู้พองนะครับ
ส่วนคนเจ็บอีกรายหนึ่งนะฮะก็คือคุณลุงสุภาชัยพิมพ์ทองนะฮะ
ก็เป็นคุณลุงสามีเจ้าของร้านถูกไฟไหม้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งแขนทั้งขาทั้งสองข้างลำตัวด้วยนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้

พบร่องรอยไฟไหม้สิ่งของภายในร้าน
แล้วก็มาเจอขวดใส่แอลกอฮอลเหลวตกอยู่แบบนี้

บอกว่ากำลังตั้งร้านขายของเลยคุณ
สามีช่วยติดเตาถ่านเพื่อจะต้มขาหมู

ก็เลยเอาแอลกอฮอลเหลวมาราดที่ถ่านเพื่อเป็นเชื้อไฟ
แต่พอจุดไฟลงไปโอ้โหมันลุกลามขึ้นมาถึงตัวสามีเลย
ป้าเองก็รีบเข้าไปช่วยดับไฟนะฮะ
ทำให้ป้าก็โดนไฟคลอกมือสองข้างด้วยนะฮะ
ไม่เป็นอะไรมากแต่สามีฉันสิโอ้โหเจ็บหนักเลยนะฮะ
เตาถ่านน่ะเหรอใช้ใช้ใช้อะไรติดแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์น้ำอะนะ
ลาดลาดไปที่เตาถ่าน ก็ปึ๊บนึงอะมันก็ไปลวกเขาลวกใส่เสื้อผ้าเขา เหรอเจ็บเจ็บเยอะไหมคนนั้นน่ะ

ก็ไม่ทุกวันแล้วแต่

เร่งเร่งตั้งตั้งหม้อต้มขาหมู

ก็ไม่ทุกวันแปลว่านี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกไง
เออนะเคยใช้อยู่แล้วแต่มันอันตรายนะคุณ
เราเคยเตือนแล้วแอลกอฮอลเหลวที่เป็นน้ำ
ที่เราใช้ฆ่าเชื้อฉีดไม้ฉีดมือเนี่ย
เอาไปใช้แบบนั้นไม่ได้มันติดไฟได้ง่ายคุณ
และอย่างตอนฉีดลงไปคุณไฟมันลุกพลึบตามมาตามอะไรนะน้ำที่มันฉีดลงไป

มันก็ลุกพลึบมาติดตัวเราได้นะฮะดังนั้นต้องระมัดระวังกันนะครับ